มาดูเรื่องราวความอร่อยของอีกหนึ่งอย่างแล้วกันคุณผู้ชม
เขาว่ากันว่าขายดิบขายดีเป็นล้านล้านเลยนะ
ล้านบาทนี่แหละคุณผู้ชมกับขนมข้าวแตน

ผลิตเป็นล้านเลยมีทั้งหมดเลยมีทุกอย่าง
เป็นการรวมกลุ่มกันของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
บ้านโคกสว่างตะบนคอนชิมอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นค่ะ เนี่ย ครับ
เปิดงานเปิดศูนย์กันอย่างยิ่งใหญ่เลย
เพราะว่ากลุ่มวิสาหกิจนี้เขาประสบความสำเร็จในการทำข้าวแตนออกจำหน่าย
แล้วก็มีตัวแทนจำหน่ายรถยนต์รายใหญ่ของประเทศเข้ามาเปิด
เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ธุรกิจชุมชนแห่งที่สองนะคะ
ก็คือข้าวแตนพันหน้านี่แหละ
เป็นสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อ
เรามาดูวิธีการทำข้าวแตนสมุนไพรสายทิพย์กันหน่อยคุณผู้ชม
วิธีการก็คือจะนำข้าวเหนียวมาหุงให้สุกนะคะ นี่แบบนี้
แล้วก็นำข้าวเหนียวที่หุงสุกแล้วเนี่ยนะคะไปปรุงไปผสมกับน้ำที่ปรุงเอาไว้นะคะ
ซึ่งเอกลักษณ์ที่นี่น้ำที่เอามาโรยนี้นะคะเป็นน้ำแตงโม
ก็จะทำให้น้ำหวานมีความหอมมากขึ้น
ผสมกับเถากระพังโหมหรือย่าตูดหมาซึ่งเป็นสมุนไพรที่พบมากในอำเภอแวงใหญ่ด้วย

ใช่คุณก็จะเพิ่มความหอมความหวานแล้วก็จากนั้นค่ะจะคลุกให้เข้ากัน
นำไปสู่กระบวนการปั้นข้าวโดยการใส่แม่พิมพ์ทรงกลม
แล้วก็จะนำไปใส่ตะแกรง เป็นกระบวนการที่ทำให้เราเห็นว่ามันเป็นทรงกลมสวยงามนี่แหละค่ะ
แล้วก็นำไปผึงให้แห้งเมื่อข้าวแตนแห้งแล้วค่ะ
เอาไปทอดในน้ำมันร้อนน้ำมันใหม่ค่ะพอทอดเสร็จแล้วก็จะปล่อยให้เย็นนะทิ้งไว้ก่อนให้มันเย็น
แล้วก็โรยด้วยน้ำเชื่อม ค่ะน้ำเชื่อมที่ใช้โรยหน้าก็ทำจากน้ำอ้อยแดงนะคะ อ๋อนี่ไง
ขายส่งแพ็คละหนึ่งร้อยนะคะแล้วก็ขายทั้งหมดเนี่ยราคาห่อละสามร้อยห้าสิบบาท เลย
ใช่แพ็คละร้อยแล้วก็ห่อละสามร้อยห้าสิบ เอาไปจำหน่ายได้ถูกต้องเลยนะคะ แบบนี้คุณ
ทางด้านประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโคกสว่างนางสายทิพย์ลามาบอกว่าตอนนี้
จากเดิมผลิตข้าวแตนได้ห้าหมื่นแผ่นต่อเดือน ตอนนี้เนี่ยนะคะ
สามารถผลิตได้มากถึงหนึ่งล้านสองแสนแผ่นต่อเดือน เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลย จาก เป็นล้านแผ่น
เพิ่มเป็นล้าน คุณ ใครนับอะ เขาประมาณการเอา เออเพราะว่าแต่ละห่อเขาก็ จะมีจำนวนใช่ไหมแล้วกี่ห่อกี่ห่อก็ว่ากันไป นี่ฉันสงสัย โอ้แล้วนี่แต่ละแผ่นนะบอกเลยว่าได้รับลิขสิทธิ์แล้วไม่ผิดลิขสิทธิ์เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่การไลฟ์แผ่นอย่าสิ อันนี้เป็น แผ่น ข้าวแต่นนางเล็ด ไม่ได้ปั๊ม ทำโอ้ยไม่ เกี่ยว ไม่ใช่ซีดี ไม่ใช่แบบนั้น ผมนึก ว่าปั๊มแผ่น อ๋อเออ ไม่เกี่ยวอะไรกับอย่างนั้น ไม่ ถูกไม่ไม่ เกี่ยวกันแต่อย่าง เงี้ยนี่ถูกต้องเลยเพราะ ไม่เกี่ยว กับเทปผีซีดีเถื่อน อะ
เข้ามาจากแหล่งผลิตที่สะอาดได้มาตรฐานเป็นที่น่าเชื่อถือใครจะรับไปจำหน่ายคุณผู้ชม ติดต่อเข้าไปได้นะที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านโคกสว่างขึ้นเบอร์โทรให้กับคุณผู้ชมแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่จำหน่ายใจ ครับ อืม ค่ะครับ
แจกเท่านั้นนะ ยังเปิดเป็นศูนย์ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนที่สนใจด้วยนะคะ มา เรียนรู้สร้างอาชีพกันต่อไปได้ด้วย โอ้ใจดี อืม อันนี้ดีมากเลยนะ ใช่ คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะลองมาทำแบบนี้ก็สามารถติดต่อไปได้เช่นเดียวกัน ดิฉันเคยทำตอนเด็กๆกับคุณ ยายเขาจะ ครับอืม ถูกต้อง เป็น ยังไงบ้าง? ค่ะ
มีพิมพ์ในการทำให้เป็นวงกลมดิฉันใช้กำไร ทำที่บ้านอันนี้ทำได้จริงคุณที่
ไม่ต้องมีบล็อก ขาดทุน ไม่ไม่ต้องมีบล็อกก็ได้นะคุณชนะ ขาดทุน
ไม่ต้องมีเอามือบี้ไปก็ได้
อาจจะไม่ได้เป็นทรงที่สวยงาม